ผ้าตีนจกที่ยาวที่สุดในโลกอยู่ที่ไหน

มาพบกับเรื่องราวดีของผ้าตีนจก

หน้าอบตหัวทุ่งอำเภอลองจังหวัดแพร่
กับคุณแจ็คเชิญยิ้มที่พร้อมมาจัดเต็มความฮา
มีรถสักสี่ห้าคันหรือยังตอนนี้

พริกของเขาที่นี่มีที่เดียวในประเทศไทย
บอกเลยว่าไม่เผ็ด

และมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กับเกมสุดหิน
ที่ต้องใช้ความสามัคคีช่วยกันพิชิตให้ได้
พี่แซคยังไม่ได้เลย ไปแล้วไป